ค่ะคุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ เปิดเทอมมาวันแรกปรากฏว่าครูตีเด็กจนก้นเนี่ยเป็นรอยเลยครับ เอา
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สระแก้วดูสภาพสิคะนี่น้องนักเรียนเนี่ยนะคะโดนคุณครูตี
เพราะว่าน้องเนี่ยไม่ได้รวบผมละหนึ่งสองก็คือครูเนี่ยสั่งงานออนไลน์
แต่น้องไม่ได้นำงานมาส่งโอ้มันกลายเป็นเรื่องเป็นราวค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยตัวคุณครูเองก็ยอมรับผิดแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องฟังดีๆว่าครูเนี่ยยอมรับผิดแล้วครูเนี่ยเขามีมีความตั้งใจเรื่องเกี่ยวกับการทำโทษเด็กยังไงนะคะ

ตอนที่เรียนออนไลน์เนี่ยน้องไม่ได้เอาการบ้านมาส่ง ทีนี้ครูก็เลยทำโทษด้วยไม้เรียวอีกคนละสี่ครั้ง แปลว่าน้องคนนี้โดนเรื่องไม่รวบผมละสองที โดนเรื่องไม่ส่งการบ้านละสี่ รวมแล้วเป็นหกที น้องโดนตีในจุดเดิมอะจนเป็นรอยฟกช้ำแบบนี้เลยอะค่ะ แล้วล่าสุดเนี่ยนะ วันนี้ทางทีมผู้บริหาครับรของโรงเรียน แล้วก็คุณครูที่ทำโทษเด็กนักเรียนเนี่ยมาคุยกัน คุยกับผู้ปกครองด้วย คุยกับตัวเด็กด้วย
แล้วฝั่งผู้ปกครองเนี่ยเวลามาคุยกับคุณครูก็ไม่ได้ติดใจเอาความนะเพราะว่าผู้ปกครองก็รู้แหละว่าเด็กทำผิดจริงๆแล้วในวันเกิดเหตุก็ยังมีเด็กนักเรียนอีกหลายคนเหมือนกันที่โดนทำโทษในกรณีเดียวกันส่วนคุณครูที่เป็นคนหวดไม้เรียวทำโทษเด็กเนี่ยนะคะครูก็ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองแล้วครูเนี่ยก็ขอความเห็นใจผ่านสื่อมาด้วยนะเพราะว่าพอมีการนำเสนอภาพรอยแผลของน้อง
ที่ก้นไปในสื่อโซเชียลเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหคนเนี่ยโจมตีครูเยอะมากว่าทำไมครูโหดจังทำไมครูใจร้ายจังคุณครูเองก็เครียดกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วครูสัญญากับตัวเองเอาไว้เลยเดี๋ยวไปฟังกันว่าครูสัญญาว่าอะไรนะคะ ครับก็อยากขอโทษในในสิ่งที่ผมได้ทำไปและได้พลาดพลั้งทำไป ในเรื่องของการทำโทษเด็ก
รุนแรงไปบ้าง ยังไงก็ขอโทษทางผู้ปกครองแล้วก็ขอโทษ นักเรียนด้วยนะครับ ขอสำนึกผิดนะครับอยากจะขอโทษทางคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติญาติทุกคนที่ได้ ที่ ที่ผมได้กระทำการโดยที่ อาจจะพลาดพลั้งนะครับไม่ได้เจตนาที่จะทำให้เด็กได้รับบาดเจ็บ
อะไม่มีประโยคนั้นที่คุณครูพูดไม่เป็นไรแต่คุณครูบอกกับนักข่าวนะบอกเอาไว้ว่าครูเนี่ยสัญญากับตัวเองเอาไว้แล้วว่าจะเลิกใช้ไม้เรียวทำโทษเด็กนักเรียนไปตลอดชีวิตอันนี้คือสิ่งที่คุณครูบอกแล้วหลังจากนี้วิธีการลงโทษของคุณครูเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปในรูปแบบอื่นแทนทีนี้ค่ะทางด้านรองปลัดเทศบาลเมืองสระแก้วที่รักษาราช

ต่อไปเอาจริงๆมันมีวิธีการลงโทษอีกหลากหลายวิธีโดยที่ไม่ต้องใช้ไม้เรียวเนาะ เด็กเขาก็ไม่เจ็บตัวด้วยนะ